มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะอายุห้าสิบกว่าแล้ว
ปลอดภัยมาก่อเหตุร้ายขึ้นมาฉุดเธอ ฉุดเลยเหรอ
แล้วพยายามจะลวนลามล่วงละเมิดทางเพศ
แต่เธอร้องส่งเสียงขอความช่วยเหลือและชาวบ้านได้ยิน
เดี๋ยวให้ไปดูภาพตอนที่ชาวบ้านแถวนั้น
ช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุก่อนนะคะ
นี่คือภาพชาวบ้านชุมชนหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงเขตบางคอแหลมกรุงเทพค่ะ
ช่วยกันจับตัวผู้ชายคนนี้
นายจักรพันธ์มั่นเหมาะหรือในแชมป์อายุสามสิบห้าปี
ในแชมป์คนนี้พยายามจะฉุดผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะอายุห้าสิบหก
เธอมีบ้านอยู่แถวนั้นกำลังเดินกลับบ้านตอนกลางคืน
เหมือนกับจะข่มขืนจะล่วงละเมิดทางเพศ

ชาวบ้านออกมาดูแล้วก็รู้จุดซ่อนตัว

จนเห็นว่าเขาซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นแล้วก็จับตัวเอาไว้ได้

แมวฮะ เจ้าเหมียวเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าชาวบ้านรู้จุดซ่อนตัวของในแชมป์ก็เพราะแมว
เหรอ คือแมวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้เจ้าเสือน้อยเป็นแมวเพศผู้อายุสองปี ครับ
มันเดินวนไปเวียนมาส่งเสียงร้องอยู่หลายรอบ เจ้าของสงสัยเอ๊ะมันร้องอะไรอะ เหรอ
เดินไปดูคนร้ายไปแอบซ่อนอยู่ตรงที่เจ้าเสือน้อยร้องอะ อ๋อที่มันเดินวนแล้วร้อง
มันเดินวนแล้วมันร้องมันร้องมันร้องใหญ่เลยคนร้ายมันอยู่ตรงนั้น
ชาวบ้านก็เลยรู้ว่าคนร้ายอยู่ตรงนั้นเลยไปรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะนี่เจ้าเสือน้อยนะคะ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
มันไปไหนแล้วเนี่ยสงสัยออกไปด้านหน้านู้นแล้ว ก็
อย่างที่บอกว่าต้องขอบคุณแมว นี่คนนี้วิ่งมาก็ไม่เจอเลย

ออกมาแล้ว มันเดินไปจุดที่คนร้ายซ่อนแล้วมันหยุดอยู่ตรงนั้นเลยพี่อุ๋ยเห็นไหม
แล้วมันร้อง มันร้องเสียงดังมันร้องเสียงดัง เออร้องด้วยเหรอ แล้วเสือน้อยอยู่ตรงนี้ตั้ง
นานทำไมไม่บอกเขาเนี่ย มันร้องเสียงดังค่ะ สุดท้ายชาวบ้านก็เลยเข้า นี่
ไปดูแล้วก็รู้ว่าซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นแล้วก็พยายามที่จะ
นำตัวคนร้ายออกมา สุดยอดมากเลยเสือน้อย

แล้วโดนเลย คือเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นคืนวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะ โอ้โห
ผู้เสียหายขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่านางแก้วนะคะเธออายุ

ตัวค่ะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุซอยเจริญกรุง
ร้อยเก้า ไปเจอกับพลเมืองดีนะคะนายพิภพไมตรีธรรมอายุเจ็ดสิบสี่ ครับ
อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะแต่ไปช่วยจับคนร้ายนะคะ และ ที่สำคัญคือเป็นเจ้าของแมว โอ้ โห

โกนร้องขอความช่วยเหลือชาวบ้านก็ออกมาดูออกมาช่วยตามหาคนร้ายแต่ตอน
ไม่รู้ว่าคนร้ายไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนจนเจ้าแมวอะค่ะเจ้าเสือน้อยเนี่ย
ไปหยุดอยู่ตรงจุดที่คนร้ายซ่อนตัวแล้วก็ส่งเสียงร้อง
เลยรู้ว่าคนร้ายซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นแล้วก็จับคนร้ายเอาไว้
ได้ค่ะ มันมีต้นเนี่ย ต้นที่บังแล้วมี
มีป้ายสอสอเขาหาเสียงเขาบังอยู่ตรงนี้
มันมุดอยู่อย่างนี้ใครจะไปเห็นวิ่งเลยหมด เข้าตรงเนี้ยรูเล็กเนี่ย เข้าตรงนี้
เขาเหวี่ยงตัวเข้าไปเพราะตรงนี้มันเข้าไม่ได้มันมี
ไอ้ต้นไม้มีป้ายมีอะไรเข้าไม่ได้
วิ่งแล้วร้อง แง้วปลาลายแต่น้อยมันก็แล้ว
ไม่ยอมไปไหน ไม่ไปไหนวิ่งวนอยู่แถวเนี้ย
มันเข้าไปดูคงไอ้ตรงนี้คงคงจะไล่มันนะ
ชาวบ้านในที่เกิดเหตุอีกท่านหนึ่งนะคะนางแดงอายุแปดสิบเอ็ดปี
ก็เป็นคนที่ไปช่วยเหลือผู้เสียหายเหมือนกันบอกว่าได้ยินเสียง
ผู้เสียหายร้องขอความช่วยเหลือก็เลยเข้าไปดูจนเจอคนร้ายก็ช่วยกันจับคนร้ายอะค่ะ คนร้าย
ก็ยอมปล่อยตัวผู้เสียหายแล้วก็ทำทีเป็นทุบ
ตีผู้เสียหายและกลบเกลื่อนว่าเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่ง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
ในชุมชนก็ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อนนะคะ

ขึ้นแล้วมันก็เดินมันเดินเฉยแล้วมันหันมา
ชี้หน้าบอกว่ามึงไม่ทำงานทำการ
ไปเลยนะไปไหนก็ไปเลยนะ

อันนี้ผู้หญิงบอกว่า ช่วยด้วยหนูไม่ได้เป็นอะไรกันเขาจะปั้มหนูอะไร
พอรู้ว่าจะปั้ม
ก็เลยไปกันออกไปดูมันก็ซ่อนเก่งนะ นั่นแหละแค่นั้น

ชื่อเสือน้อยคุณลุงพิพบเป็นเจ้าของนะคะ

คือผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่า
เลิกงานตอนค่ำกลับบ้าน
เห็นรอปภคนนี้เดินตามมาตั้งแต่ปากซอย

ถูกทำร้ายโดนล็อกคอโดนเอามือปิดปาก
และคนร้ายพยายามจะล้วงกระโปรงหวังจะข่มขืน
เธอก็สู้เพื่อที่จะแบบขัดขืนเอาชีวิตรอดนะคะ
พอได้สติก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็กัดนิ้วคนร้ายที่เอามือปิดปาก
กัดเลยกัดที่นิ้วเลยจนรอดได้นะคะ
บอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถ้าปล่อยตัวออกมากลัวว่าจะมาก่อเหตุซ้ำอะค่ะ เราคิดเลยว่ามันมาไม่ดีแล้วเราก็ตะโกนให้คนช่วย ตะโกนตะโกนแล้วมันพยายามที่จะดึงเราเข้าข้างทางเข้าป่าเข้าข้างทางอะเราก็เลยซุดลงไป ซุดลงไปกับกับพื้นอะนะแล้วก็คุดคู้อะเพื่อที่มันจะได้ทำอะไรเราไม่ได้
เราก็ตะโกนเสียงเนี่ยเราก็ยังตะโกนอยู่ตะโกนให้คนช่วยเรา
มันก็มีนิ้วมันเข้ามาในปากเรา
แล้วก็กัดนิ้วมันอย่างแรงอะกัดเสร็จ
มันก็ปล่อยมือที่ปิดปากเราทุบหน้า
ทุบมาที่หน้าเราเราก็ตะโกนสุดเสียงเลยคราวนี้
เราคุยกับตำรวจมาด้วยนะคะตำรวจสนวัดพระยาไกร
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำนายจักรพันธ์หรือในแชมป์คนร้ายค่ะ
ในแชมป์คนนี้เขาอ้างว่าไม่ได้มีเจตนาจะข่มขืน

นึกว่าเป็นคู่อริที่ติดเงินอยู่ต้องการแค่จะทวงเงิน
ต้องการแค่จะทำร้ายร่างกายเท่านั้น

บอกว่าโดนแบบถกกระโปรงโดนอะไรด้วยไง

ใช่ค่ะคือผู้ก่อเหตุคนนี้พอไปดูประวัตินะพี่อุ๋ย
เคยติดคุกข้อหารักทรัพย์
แล้วเนี่ยเพิ่งพ้นโทษออกมาสามเดือน

ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองงาน
ทำงานสามวันทดลองงานได้สามวันมาก่อเหตุนี้ค่ะ
นี่คือทดลองงานได้สามวันแล้วก็มาก่อเหตุ
แล้วก็เคยมีประวัติก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นมาแล้วด้วย

ซึ่งปกติบริษัทรปภเขาจะมีกฎระเบียบต้องเช็คประวัติใช่ค่ะว่าความผิด
บางบางกรณีคือเขาจะไม่รับเลยโอ้ตายแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบอก

คุณผู้ชมบอกว่าทำไมเราไม่ไปคุยกับแมวมาให้ด้วยเพราะมันเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเลย พยายามจะคุยแล้วลุงเจ้าของแมวบอกเสือน้อยมัน เสือน้อยมันอยู่ในอ้อมอกอย่างเดียว
เลยถ้าปล่อยเมื่อไหร่เดี๋ยวมันไปแล้วไม่อยู่ไม่คุยด้วย